คุณผู้ชมคะนายกุศลหมีเทศอดีตสสจังหวัดสุโขทัย
กลับมาตามที่ได้นัดหมายเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าใครอยากจะพิสูจน์
หลักคำสอนของเขาให้กลับมาสามสิบมีนาคม แล้วเขาก็กลับมาจริงจริง
เขายืนยันว่าเขาจะมีการเผยแผ่หลักคำสอนของเขาอย่างต่อเนื่องนะคะ
เขาประกาศตนว่าเป็นพระศรีอริยเมตรัยองค์สุดท้าย
เป็นศาสดาองค์สุดท้ายมาช่วยโลก
ฮือฮากันไปตั้งแต่โอ้โหก่อนหน้านี้ช่วงต้นเดือน
ท้าทายบอกว่าถ้าไม่เชื่อกลับมานะ
มาพิสูจน์สามสิบมีนาคมนี่นะคะแล้วเขาก็กลับมาจริง
ช่วงประมาณสักสิบโมงค่ะที่สวนธรรมชาวศรีวิลัย
ก็เป็นรอยต่อของพื้นที่บ้านโพชัยกับบ้านหนองภัยศูนย์นะคะ
ในอำเภอเมืองหนองบัวลำพูจังหวัดหนองบัวลำพู
กุศลปรากฏตัวชุดขาวค่ะก็มีลูกศิษย์ลูกหา
ตามภาพก็ประมาณสักห้าสิบคนได้ นายกุศลบอกว่า
คือไม่ได้อยากให้มากันเยอะ มากันเท่านี้พอแล้ว
เพราะสถานที่คับแคบ แล้วก็บอกว่าก็นี่ไงวันนี้ตามนัดหมายกันไง
มาปฏิบัติธรรมกับบรรดาสาวกผู้ศรัทธาแล้วก็มาเจอกับนักข่าวด้วย
แล้วก็หน้าตาก็ยิ้มแย้มนะคะสดชื่นนะคะ
คือก่อนหน้านี้ก็เป็นข่าวว่าโอ้โหหลักคำสอนมันแปลกนะ
วิธีการประพฤติปฏิบัติมันก็แปลกนะคุณเปิดเพลงร้องรำทำเพลง
คุณมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรกันเนี่ยมันใช่เหรอมันได้เหรอ
และที่สำคัญคือคุณจะมาเป็นพระศรีอรุยาเมตรัยอะไรยังไง
ทีมข่าวก็ถามว่าโอ้โหก่อนหน้านี้มีข่าว
คนก็ตำหนิอะไรกันเยอะรู้สึกยังไงเนี่ย
กุศลบอกว่าดี คนตำหนิก็ดี เป็นข่าวก็ดี เหมือนเป็นการประชาสัมพันธ์
คนจะได้รู้กันให้มากยิ่งขึ้นว่าพระศรีอริยเมตรัยบังเกิดขึ้นแล้ว
เขาตอบแบบนี้นะคะแล้วก็บอกกับผู้สื่อข่าวว่า
วันนี้จะมีพระสองรูปมาฉันเพลแล้วก็จะให้ผู้สื่อข่าวได้ฟังการสนทนาธรรม
ระหว่างพระและตัวแทนในกุศลในนามพระศรีอริยเมตรัยตอนบ่าย
ซึ่งการสนทนาธรรมเนี่ยนะเป็นปฏิหารของพระศรีอริยเมตรัย
นักข่าวหลายสำนักที่ไปกันเนี่ย ก็เกิดมาจากอำนาจของพระศรีอริยเมตรัย
โดนบันดาลให้เป็นนักข่าวโดนบันดาลให้นักข่าวมา
นักข่าวที่ไปเนี่ยไม่ได้เชิญด้วยซ้ำเขาก็ยังมาเนี่ยเป็นการโดนบันดาลจิตบันดาลใจให้มา

สอบถามสัมภาษณ์หน่อยนะฮะบอกเออกังวลไหม

นายกุศลบอกผมไม่ใช่พระ นะผมไม่ใช่พระสงฆ์จะมาตรวจสอบอะไรนะครับ ค่ะ
ส่วนคลิปเรื่องการปฏิบัติธรรมร้องรำทำเพลงมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยนะฮะ
คลิปที่ท่านก็เคยเห็นกันไปก่อนหน้านี้นะครับท่านผู้ชมครับ
นี่นะฮะนายกุศลบอกอีกครั้งนะครับบอกว่า นั่นคือการผ่อนคลาย
หลังการนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมกันมาเป็นเวลายาวนานตลอดทั้งคืน

เขามีอยู่หกข้อนะหลักคำสอนของเขานะครับ

ซึ่งหมายความว่าดื่มได้แต่อย่าเยอะ
และหกห้ามเล่นการพนัน

หมายความว่าเล่นได้แต่อย่าเยอะนี่นะ
โอ้โหนี่ลมเลิมอะไรก็มานะ หรือเปิดพัดลมก็ไม่รู้แต่พัดลมก็ตัวเล็กนะ หรือพายุอะไรมาหรือเปล่านะแต่ที่มันโล่งอะนะท่านผู้ชมครับ
พระชาวโรธ อานุภาพพันแร่ เป็นคนภาคกลางมาจากปราจีนบุรี
ฉายาคืออานุภาวะเตนี่นะฮะ
บอกว่าบวชมาสี่พันศาแล้วบวชที่วัดที่อำเภออุบลรัฐจังหวัดขอนแก่น
ปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีสังกัดวัด ทุดงไปเรื่อยนะ
ก็สอบถามนายกุศลกับบรรดาสาวกบอกว่า
มาร่วมปฏิบัติธรรมกันตามที่นัดหมายกันไว้ก็เลยมานะ
ยืนยันว่าเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะครับ
ทำแล้วจะมีแต่สิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับผู้ร่วมปฏิบัตินะครับ
แล้วก็มีอีกรูปหนึ่งนะฮะเป็นแม่ท่านบอกท่านชื่อ
หลวงพ่อพระพุทธเจ้าน้อย มาจากจังหวัดเลยนะ
ก็มาร่วมแสดงธรรมสนทนาธรรมปฏิบัติธรรมอะไรร่วมกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็มีพระสองรูปนะ เดี๋ยวคืนนี้จะมีการปฏิบัติธรรมจนถึงสี่ทุ่มนะ
หลังจากนั้นพรุ่งนี้จะปฏิบัติธรรมต่อกันอีกนะฮะเขาบอกเอาไว้นะครับ
เราก็เอามาให้เห็น เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูต่อนะครับ